สวัสดี ค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่ กัด สะบัด สวัสดีครับ คู่ กัดสะบัด ข่าว
แน่นอนฮะวันนี้มากันสามหน่อสามคนเหมือนเดิมผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะ

เห็นของรางวัลตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้อยากได้กันไหมครับ
เฮ้ยมันเหลืออันเดียวแล้วว่ะจูด้ง
เพราะว่าจริงเรามีสามอันแจกมาแล้วสองเหลือหนึ่งอันสุดท้าย
แล้วตอบคำถามเขาว่าอยากเห็นความพิเศษอะไรในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้ฮะ
ความพิเศษอะไรในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหก็นึกหลายอย่างเลยนะ
จะเป็นพิเศษใส่ไข่เพิ่มลูกชิ้น

ไม่ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวคุณชนะ
เอออะแล้วแต่ที่คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง
ส่งกันเข้ามาได้และอย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะ
ประกาศรางวัลวันศุกร์
ติดตามกันด้วยนะฮะมาเรื่องแรกพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของบัตรทองใครมีบัตรทองต้องฟังเลยนะ
เรื่องของการย้ายโรงพยาบาลที่จะรับสิทธิ
เป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันหน่อยครับ
นี่บอกเอาไว้ก่อนนะจะได้รู้กันเอาไว้สำหรับใครที่ถือบัตรทองนะครับ
คุณผู้ชมฮะทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชฮะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าได้ยกเลิกสัญญาบริการสาธารณสุขบัตรทองกับเก้าโรงพยาบาลเอกชน
มีโรงพยาบาลอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟิกให้ดูคุณผู้ชม
อย่าลืมถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยครับ

ถ่ายรูปเอาไว้ดีที่สุดอย่างเช่นโรงพยาบาลมเหศักดิ์โรงพยาบาลบางนาหนึ่งโรงพยาบาลนวมิน
ผมว่าเป็นโรงพยาบาลที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ
ใครที่ถือบัตรทองไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขายกเลิกแล้วนะครับ
แต่อย่างไรซะใครที่ใช้โรงพยาบาลนี้เป็นประจำกับการใช้สิทธิ์บัตรทอง
ไม่ต้องตกใจเพียงแค่ไปลงทะเบียนเลือกหน่วยงานบริการแห่งใหม่ในพื้นที่
แต่ถ้าไม่มีเมื่อเจ็บป่วยต้องใช้บริการหน่วยระบบบัตรทองได้ทุกแห่ง
อันนี้ใช้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม
และถ้าหากว่าเก้าโรงพยาบาลเอกชนสถานพยาบาลต่างส่งต่อไปยังที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ทางสปสชก็จะประสานให้ส่งไปยังสถานบริการอื่นต่อไปนะครับ
เอางี้ไม่ต้องไปกังวลใจว่าคุณใช้สิทธิ์อยู่โรงพยาบาลไหน
ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรซะโทรไปถามดีกว่าสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ได้เลย
อ่านะคะเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้เรา
ใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลที่มีรายชื่ออยู่นั่นเอง

งั้นก็ปล่อยให้ถือบัตรทองของคุณต่อไป

ว่ากันเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ

ซึ่งตอนนี้ก็มีคนให้ความสนใจลงทะเบียนกันเยอะ

ใครถือบัตรคนจนอยู่มาฟังกันจ้า

ว่าเป็นบัตรคนจนแล้วมันสะกิดใจ
แหมคุณยังไม่ชินอีกเหรอคะ

เปลี่ยนเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดีกว่า
นี้ก็เข้าใจดีเหมือนกันนะคะ

ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบ
การได้รับบัตรโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อย
กลุ่มแรก สี่ล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน
จากจำนวนทั้งหมด ห้าล้านสองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คน
ลงทะเบียนไปตั้งแต่วันที่ห้าถึงแปดกันยายนนะคะ
ยังเหลืออีกประมาณเกือบล้านรายนี่แหละ
ที่จะต้องตรวจสอบสถานะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ให้แก้ไขข้อมูลการลงทะเบียนให้เสร็จสิ้น
ภายในวันที่สามพฤศจิกายนค่ะ

จำนวนผู้ลงทะเบียนนับตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนเป็นต้นมารวมแล้ว
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น คน
และลงที่หน่วยรับลงทะเบียนเจ็ดหน่วย
อีกประมาณ ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คนนะคะ
ใครที่มีคุณสมบัติครบถ้วน
เราบอกกันตรงนี้ว่าสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมนะ

ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันตรงนี้ดูนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนรู้แหละว่าฉันได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ใช่

ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เห็นเขาบอกว่าจะได้เงินพิเศษสามารถกดมาเป็นเงินได้
ข่าวนี้จริงหรือเปล่าไปดูครับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดที่มีข่าวโอ้โหว่อนโลกอินเตอร์เน็ตเลยครับ
ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
จะได้เงินพิเศษสามารถกดเป็นเงินสดได้ทางทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวครับก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้กับทางภาครัฐและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
หลายคนแชร์เนี่ยเป็นข่าวเท็จนะฮะ
ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย
เขาได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่า
เนื้อหาภายในข่าวปลอมที่เขาแชร์กันเนี่ย
เป็นเพียงการนำเสนอเงินพิเศษจำนวนห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งปกติเขาจะได้กันอยู่แล้วแต่นี่เหมือนมาเสนอว่า
เดือนนี้มันจะได้นะไอ้เดือนกันยายนหกห้าเนี่ย
ซึ่งอันนี้เขาก็บอกมาแล้วว่าจริงแล้วมันเป็นข่าวปลอมอย่าไปหลงเชื่อ
คือตามเกณฑ์เขาบอกว่าก็จะได้อยู่แล้วเป็นปกติทุกเดือนถูกไหม

ก็อยากจะให้เข้าใจตรงกันแต่อย่างนี้ถ้ามีข้อสงสัยประการใดเนี่ย
โทรไปสอบถามกับหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องดีกว่า จะได้เข้าใจตรงกัน ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วก็ถ้าข่าวไหนส่งมาแล้วแบบเอ๊ะไม่มีต้นสายปลายเหตุ
คือไม่มีต้นทางมาอย่าแชร์ดีกว่าค่ะ

เรื่องนี้น่าตกอกตกใจผู้หญิงคนหนึ่งที่นครศรี
นครศรีธรรมราชเขาบอกว่าเธอน่ะตกอกตกใจ
เกิดอาการหวาดภาวะเหมือนมีคนมาบังคับให้เธอรัก
เหมือนโดนทำของสุดท้ายเธอวิ่งหนีเตลิศออกจากบ้าน

คุณผู้ชมดูไปนะเหตุการณ์นี้น่าตกใจอยู่เหมือนกัน
คือญาติของผู้หญิงคนนั้นนะฮะเขาออกตามหาเลยนี่นี่เห็นไหม
ตะโกนเรียกตะโกนเรียกแล้วไปตอนกลางคืนทุกคนต่างมีไฟฉายส่องกบ
เออแต่ว่าไปส่งหาเธอ คนนี้ ใช่
ไปส่องหาคนฮะครับที่บริเวณตรงนี้คือ
ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือทางญาติของผู้หญิงคนนี้ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจสภทุ่งใหญ่
พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงอำเภอทุ่งใหญ่

คือทางญาติบอกว่าผู้หญิงคนนี้เกิดอาการหวาดภาวะ
กลัวบางสิ่งบางอย่างไม่ทราบสาเหตุ
ตอนแรกบอกว่าเหมือนถูกผีเข้า
คือวิ่งหนีออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบแปดกันยายน
ทุ่มหนึ่งเนี่ยเจอตัวแล้ว

ใกล้กับสำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่นาค
หมู่หนึ่งตำบลกรุงหยัน
ตอนไปพบเนี่ยโวยวายเออะโวยวายเลย
ชาวบ้านเขาแจ้งไปไงว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งเออะโวยวายอยู่หน้าถ้ำ
ถ้ำเขาแม่น่านนั่นแหละครับก็พบว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยอยู่ในอาการที่หวาดกลัวนะ
เหมือนกลัวอะไรบางอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วยังไงต่อล่ะ
นั่งแบบนั่งอยู่ตรงนี้ตรงสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวสั่นเลยนะ
พูดออกมาบางประโยคพอจับใจความได้ว่าว่าอย่าเอาสร้อยพระเครื่องมาห้อยคอ
อารมณ์เหมือนแบบว่าเหมือนกลัวกลัวพระ เอาล่ะญาตินะครับก็ต้องไปพูดคุยเกลี้ยกล่อมกับผู้หญิงคนดังกล่าวนะครับ ค่ะ
ไปดูกันหน่อยในช่วงเวลาพูดคุยนะผู้หญิงคนนี้เขาพูดอะไรบ้างครับ
โอ้เรื่องเป็นอย่างนี้หรอกเหรอ

น้องช่วยเล่าใหม่อีกรอบได้ไหม โอ้โห

พูดภาษาใต้ใต้ใต้จริง

เหมือนกับว่าโดนทำของ

สุดท้ายนะครับก็พากลับบ้านเดี๋ยวทางญาติ
ดูแลต่อนะครับ ใช่ค่ะเอาล่ะ
เรื่องแบบนี้ก็ไม่อยู่

กันหน่อยเพราะว่าโจรมาหลากหลายรูปแบบ

มาแบบโจรเงินทอนค่ะ

นี่แม่ค้าทอนเงินให้กับผู้หญิงเสื้อส้มที่เป็นโจรที่ว่าเนี่ยนะคะ
แต่พอจังหวะเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละหันกลับมาบอกคนขายว่านี่ทอนตังค์ไม่ครบนะ
เออต้องทอนเพิ่มทอนใหม่นะทำให้แม่ค้าก็ต้องควักตังค์จ่ายให้เพิ่ม
เดินมาขอซื้อทองคำเปลวห้าแผ่นแผ่นละสิบบาทรวมแล้วก็เป็นเงินห้าสิบบาท
แล้วจ่ายด้วยอะไร นั่นไง จ่ายด้วยแบงค์พันค่ะ ใบใหญ่ซะด้วย
จ่ายแบงค์พันก็ต้องทอนเท่าไหร่คะ

จากนั้นนะคะแม่ค้าเนี่ยก็หยิบแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบ
แบงค์ร้อยอีกสี่ใบและแบงค์ห้าสิบ ห้าสิบใบ อะห้าสิบ อ่า
ใบหนึ่งห้าสิบบาทหนึ่งใบ

คนร้ายเนี่ยนะซุกเงินห้าร้อยบาทเหน็บไว้ที่จักรแร้

แล้วก็หันมาบอกแม่ค้าทอนขาดไปห้าร้อยบาทนะคะ

นี่ค่ะหลอกกันง่ายแบบนี้เลย

เพราะมันเร็วมากและจังหวะนั้นกำลังทำมาค้าขาย

สุดท้ายนะมิจฉาชีพคนนี้ค่ะรีบเดินออกจากร้านไปนะคะ
แม่ค้าเขาก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัย
ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่มาในลักษณะแบบนี้ด้วย
เตือนภัยนะเพราะว่ายุคปัจจุบันเนี่ยอะไรมันก็นะ

นั่นน่ะสินะคะเขาก็คิดกลยุทธ์ที่จะมาขโมยเราอะ
ส่วนเราก็ต้องหาวิธีป้องกันอย่างน้อยร้านนี้เขามีกล้องวงจรปิดเห็นไหม
บันทึกเหตุการณ์ได้หมดเลยแล้วก็จะนำเป็นหลักฐาน

มีวิธีการนะก็คือแบบว่าเสียเวลานิดเดียว
ก็คือนับเงินทอนให้ลูกค้าเห็นเลย

เออต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ

จะเอามุกไหนมาอีกก็ไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นฝากเตือนกันตรงนี้แล้วกัน
ใช่นะข่าวนี้ครับคนร้ายในคราบพลเมืองดี
หนุ่มคนนี้จะพายายบอกยายมานี่เดี๋ยวจะพาไปทำบัตร

ประชาชนสุดท้ายฉกเงินยายไปกว่าหมื่นบาทครับ

ใช่ฮะนี่ฮะนี่คือภาพที่คนร้ายเนี่ยนะฮะขี่มอไซค์ครับแล้วก็พาคุณยายมานะฮะ
มาที่บริเวณลานจอดรถของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาครับ
จากนั้นเนี่ยก็หยิบของบางอย่างในกระเป๋าคุณยายเนี่ยก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปครับ
นี่ช่วงที่เหมือนกับว่าเจรจาพูดคุยอะไรกันสักอย่าง
อ่านี่ฮะ มาปุ๊บแล้วก็วาง นะฮะเหมือนคุยว่ายายเอาบัตรมาหน่อยประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็โอ้โห ทำท่าค้นหากระเป๋า เนี่ยจากนั้นเนี่ยพอคุณยายเขาทิ้งคุณยายไว้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่สำนักงานท่องเที่ยว
มาเจอคุณยายนั่งอยู่หน้าสำนักงานครับ สภาพอืม เนี่ยเอาไป แล้วอะมาทิ้งคุณยายไว้แบบนี้นะฮะโอ้โหน่าสงสารมากครับ นี่ นี่ ไปแล้ว ครับ
กระเป๋าก็จัดกระจายเลยนะฮะไม้เท้าวางเอกสารวางเกลือเลย
เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณย่าช่วงนี้ครับคุณผู้ชม

คือคุณยายน่าจะหากระเป๋าตังค์อะเนาะว่ามันหายไปไหนอะ
คือตอนที่มอเตอร์ไซค์เขาจากไปน่ะเผลอคุณยายยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนขโมยเงินไป
ใช่ครับนี่ฮะคุณยายก็หานั่งหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ
เนี่ยพอไปสอบถามคุณยายคุณยายบอกว่าถูกเด็กแถวบ้านหลอกว่าจะมาทำบัตรประชาชนอันใหม่
แต่กลับพามาปล่อยไว้จุดดังกล่าวครับแล้วก็อ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวไปกดบัตรคิวลงทะเบียนให้
ยายนั่งรอตรงนี้นะจากนั้นก็เอากระเป๋าตังค์ของยายไปครับเนี่ยคุณยายก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับ
ว่าในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดกว่าหนึ่งหมื่นบาทเก็บมาทั้งชีวิตพอหายไปเนี่ยไม่กล้ากลับบ้านนะ
เพราะกลัวคุณตาตี ใช่แล้วคุณยายอะไม่มีลูกไม่มีหลานด้วยนะครับ โอ้โหยิ่งฟังยิ่งน่าสงสาร
แถมยังเป็นโรคหัวใจด้วยฮะ เนี่ยพลเมืองดีก็พาไปร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรมก่อนที่จะนำเรื่องนี้นะฮะมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เพื่อตามหาเบาะแสนะครับแต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมตำรวจสภ.ครับ ยังไงครับ เมืองนครราชสีมาครับ
แกะรอยตามกล้องวงจรปิดครับ ทราบตัวแล้วทราบตัวคนร้ายเลยครับ อืม
เป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปีนะที่ไปรับคุณยายมาจากบ้านพักแถววัดหนองบัวรองเขตเทศบาลนครราชสีมาครับ
ซึ่งคนร้ายก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ระแวกแถวบ้านคุณยายนั่นแหละฮะตอนนี้ตำรวจก็ระหว่างกำลังตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในระแวกเดียวกับบ้านของคุณยายนี่แหละถึงไว้เนื้อเชื่อใจ ยอมซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยนี่ไง ใช่ฮะ
คนใกล้ร้ายที่สุดอย่างที่เขาพูดเลยเนาะนะคะก็คงจะต้องเนี่ยแหละฝากเนอะจะฝากใครล่ะลูกหลานคุณยายก็ไม่มีซะด้วย
ก็ฝากคนทั่วไปนี่แหละให้มีจิตสำนึกด้วยว่าอย่าไปทำแบบนี้กับคนที่เขาไม่มีแรงสู้นะคะ
มาเรื่องนี้กันหน่อยพอฟังพออ่านแล้วขันหัวเลย เรื่องของการถอนงอก เขามีการรับจ้างถอนงอกโอ้โหทำจริงได้รายได้จริงนะครับ ทำไม นี่ไง
ทำเป็นเล่นนี่รับถอนงอกถอนคันถอนขนรักแร้ มาถอนเลยครับขนรักแร้ผมเพียบเลยฮะ นี่
โอ้โหคุณอาบน้ำก่อนนะ
เอานี่โพสต์นี้นะครับเป็นของนางสาวสิริขวัญเรืองแสงอายุสามสิบปีเธอแจ้งเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก เลยบอกลูกค้าสนใจติดต่อมาเลยนะ
นี่แต่ตอนนี้ถ้าจะจองแล้วก็ สองสาม วันรอแป๊บเพราะคิวเยอะมาก

แล้วถามว่าคิดยังไงเธอคิดค่าบริการชั่วโมงละ๘๐บาทส่วนการถอนขนรักแร้๒ข้างคิดค่าบริการครั้งละ๕๐บาท
อุ้ยบริการดีราคาประหยัด
แล้วเขาบอกอีกนะครับว่าเนี่ยการบริการถอนผมงอกผมคันให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะอยู่แถวชุมชนวัดเลียบ
เรื่องของเรื่องตัวเธอเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เลยต้องพยายามหาอาชีพอื่นใน การทำมาค้าขายถูกไหม ค่ะ อืม
แล้วเธอไปได้ไอเดียนี้มาจากตอนที่เห็นญาติญาติเนี่ยให้หลานถอนผมงอก

เคย ให้คุณยายให้คุณย่า ก็ได้ค่าแรงกลับมา ถอนผมงอก ของยายหรือบางทีบีบๆนวด
อันนี้คือกะทำแบบเป็นอาชีพจริงจัง แล้วมันสร้างรายได้ได้จริงครับ อา
การรับจ้างถอนผมงอกผมคันบอกเลยนะว่ามีคนสนใจมาก
แล้วตอนนี้เธอน่ะทำเป็นงานประจำไปแล้ว
เพราะล่าสุดเห็นบอกว่าเตรียมจะไปเช่าตึก โอ้โห
ถูกต้องคือมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเธอนะไม่ต่ำกว่าวันละ

เล่นไปวันหนึ่งได้หกถึงเจ็ดร้อยเผลอถ้าคิวเยอะ
ได้เป็นพันกับการนั่งถอนผมงอก
ตึ๊กอย่างนี้เออทำเป็นเล่นนะ
บางคนนั่งถอนเนี่ยโอ้โหได้เป็นพันแต่แรกมากับการที่ตาเหล
มันก็ต้องใช้สมาธิอยู่สายตาต้องดีด้วย
ใครสนใจอยากจะไปถอนผมงอกผมขาด

หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกสามเก้าสี่ ครับ
ดูข่าวนี้คุณผู้ชมรู้สึกยังไง
คันหัวขึ้นมาทันทีเลย

แต่ถ้าเกิดถอนคุณชนะดิฉันว่าชั่วโมงนึงอาจจะไม่พอ เฮ้ย อะจริงๆนะผมบอกให้เลยนะว่าชีวิตผ
เอาจริงผมยอมเลยนะจริงยอมเลยนะ

ผู้ประกาศข่าวโดนไล่ออกเพราะผม

ตั้งแต่อ่านข่าวนั้นมาผมรีบไปทำผมดำเลยครับ
มันก็เป็นเรื่องของเป็นไปโดยธรรมชาติ

เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังจะไปฉีดวัคซีนให้วัว

แต่จังหวะนั้นวัวสู้กลับค่ะ
เห็นจังหวะนี้แล้วตกใจนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

มันกระแทกเข้าไปอย่างนี้เลยอะ

วัวตัวที่ควิดคนที่ผูกเชือกเนี่ยเป็นวัวตัวผู้
ปกติเนี่ยมันก็จะดื้ออยู่แล้ว

มันก็คงเกิดอาการตกใจด้วยแหละ ครับ
แล้วถามว่าพี่ผู้ชายอะเขา

บอกเลยว่าคนไม่เป็นอะไรปลอดภัยดี
แต่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ไง
บางทีเห็นไหมสัตว์ที่เราเลี้ยงแท้
ที่ปกติเราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดุร้าย

มันโมโหขึ้นมามันมาทำร้ายเราแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน

เจ็บสิจริงไอ้พวกสัตว์ประเภทวัว
ควายเนี่ยเวลามันควิดหลังมันจะตรงมันจะเหมือนกับ
มันกำลังพุ่ง มันเหมือนกับท่อนซุง

กระดูกสันหลังมันจะต่อกันเหมือนเป็นท่อนซุง
คือมันก็ก้มหน้าลงเพื่อให้มันมีแรง
คุณเคยเห็นพวกวัวกระทิงไหม แบบเดียวกัน ใช่

ในการทำร้ายศัตรูที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
โคที่คุณเคยเจอมันพุ่งชนแบบนี้ไหม ไม่ไม่

ไม่พุ่งแบบนี้เหรอ ไม่น่าพูดตรงนี้
ก็คุณพูดเรื่องวัวเรื่องโคทีไรดิฉันก็นึกถึงสิ่งที่คุณเคยเล่าให้ฟัง
คุยแล้วมันก็สนุกแหละแต่พอเวลากลับไปแล้วเคลียร์กันยาว
เลือดตกยังออกกันเลยเนาะจูด้งเนาะ

แล้วฟังเพลงซ้ำไปซ้ำมาแม่
เป็นเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเป็นต้องดูครับ

เออเห็นเขาบอกว่าจดหมายลาจิ๋มเป็นเหตุ อะไรนะ

คือฟังเพลงนี้ซ้ำไปซ้ำ
ทำไมมันโดนใจอะไรยังไงอะ

มันก็จะมีผู้หญิงที่อาจจะเต้นหรือโชว์ความน่ารัก
เขาก็ดูวนไปวนมาด้วยความน่ารัก

มันไม่ได้ยินเสียงรอบข้างไง
ไม่ได้รู้ซะแล้วว่ามีพลังงานบางอย่าง
กำลังคลืบคลานมาด้านหลังโอ้โห ตายแล้ว เจ็บแทนเลย เห็นดาวเลยนะ
แล้วคว่ำไวเลยนะอันนี้คืออาการของผู้ชายที่มีพิรุษนะฮะ
ผู้ชายที่แบบชอบคว่างมือถือไวเนี่ยเป็นไหมฮะ
ผมวางงี้ ผมปล่อยผมเปิดด้วยหน้าจอผมไม่ล็อกด้วย เฮ้ยวางงี้เลยเหรอ
คือเรียกว่าให้ดูได้ให้ตรวจสอบได้ตลอดเวลา
เชิญเลย ลบหมดแล้วอุ้ย เพราะอะไร เห็นไหมเขามีชั้นเชิงเออเอาคุณจูด้งคุณต้องเรียนรู้ไว้
หนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะหิวกันหรือยัง หิวแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยๆรับประทานกันหน่อยนะคะ หิวแล้ว
บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาและอยู่ไม่ไกลด้วยนะคะจะเป็นเมนูอะไรร้านไหนติดตามกันในช่วงสบัดรอบกรุง

ดิบจริงหมูดิบผักสด
เตาแบบนี้คือจัดมาให้เราผัดเองปรุง เองถูกไหมตั้งแต่เริ่มติดตั้งจุดขีดไม่ขีดไฟอะ จุดเอง เลยเหรอ
ตั้งเตานะตั้งเตา เป็นตะแกงแล้วก็เป็นถ้วยฟอยอะคุณคิดดูมันทำได้จริงๆอะ
แล้วก็นำพวกเครื่องเทศต่างๆเอาหมูผัดลงไปคนหน่อยรอเวลานิดนึงไฟมันอาจจะไม่ได้ได้แรงมากแต่ว่ามันก็สุกนะ
อ่าเป็นไฟมินิ จ้าใจเย็นนิดนึงอยากจะทานก็ต้อง เอ่อใจเย็นๆนะคะนี่ แล้วดูดู
บอกคุณผู้ชมนะว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านใบเพราเขาอยู่สายไหมกรุงเทพนี่เองนะคะ
เมนูเด็ดของทางร้านที่อยากจะแนะนำก็คือกะเพราผัดแห้งไฟแดง
อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะเรียกได้ว่าทำให้เราได้มีกิจกรรมได้ทำก่อนที่จะทาน

หรือโทรศัพท์ค่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง เจ็ด เอาไอเดียมาให้ดู
เป็นไอเดียดีเหมือนกันนะ ดีสิ
ทำแบบว่า เหมือนกับมันต้องมีกิจกรรมให้ทำก่อนที่จะทานอะ
ถูกค่ะ แต่ไม่แนะนำสำหรับใครที่หิวมากนะ
หิวมากแล้วอาจจะได้กินกะเพราดิบหมูดิบใช่ไหมนั้นเนาะ

ใช่ค่ะได้หาอะไรทำแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีเมนูใหม่ๆมาเรื่อยๆ
ครับ ใช่ เรื่องนี้แทบตกใจครับนะฮะเมื่อหนุ่มคนหนึ่งเขาเอาเอาของไปซัก
แล้วของที่อยู่ในนั้นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสยองมาก
ถ้าอยากรู้ว่าคืออะไรตามดูในช่วง สะกิด ยิ้ม สะกิด ยิ้มสะกิดยิ้ม

คือถ้าดูไปอีกสักนาทีสองนาที

เอามันใช่ไหมคุณดูไปเรื่อยแล้วคุณจะรู้สึกเวียนหัว

เขาได้ใช้ให้แฟนนุ่มเนี่ยไปซักผ้าให้หน่อยนะ
แต่เขาเนี่ยหยิบหมอนหน้าคุณแอนไปซักด้วย

คนที่มาเห็นก็ตกอกตกใจสิครับ
นั่นดิ นึกว่าใครมุดเข้าไปอยู่ใน

เราดูไปเรื่อยแล้ว แล้วก็จะเริ่มคลอนตาม

ถูก
แต่สุดท้ายก็ออกมาแล้วหอมสะอาด

ขอขอบคุณติ๊กต๊อกจากคุณแอนนวลด้วยนะครับ
ต่อเนื่องความสนุกเลยครับไปดูความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้
เป็นบอกเขาบอกว่าเป็นลูกดีเด่นปกป้องแม่ครับ
จะดีขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ
เองอ้วนไหมล่ะ ป๊าป๊าไม่
อ้วน มาอ้วนไหม
มามาอ้วน

มาอ้วกนะ ต้องให้โกรธเหรอ งั้นป๊าป๊าต้องขอโทษใช่ไหมคะ ไม่ต้องเลย

ขอโทษหม่าม้าเหรอ ขอโทษหรือยัง ขอโทษ

ไม่ใช่ขอโทษหนู ขอโทษค่ะมามา โอ้ยหนูลูก
เดี๋ยวนะลีลีลาการพูดของน้องมันเหมือนผู้ใหญ่มากเลยนะ

เหมือนแบบก๊อปปี้ร่างคุณแม่มาแล้วมาต่อกรอนกับคุณพ่อ
แล้วเขาทักทายโต้เถียงกันเรื่องอะไรครับเนี่ย

คือป๊าป๊าเขาไปว่ามาม้าว่าอ้วน
แล้วลูกสาวก็มาแก้ต่างว่าหมาม้าไม่อ้วนนะหนูอ้วน
หนูยอมอ้วนแทนเลย ใช่ แล้วพูดอย่างนี้มาม่าไม่พอใจนะ

ทำแบบนี้ไม่ได้ก็เลยออกโรงปกป้อง
เนี่ยฮะแต่ผม นี่ป๊าป๊าขอโทษไหมจะขอโทษไหมป๊าป๊า
ป๊าป๊าต้องขอโทษมาม้าไม่ต้องมาขอโทษหนู
เพราะว่าป๊าป๊าทำให้หมาม้าไม่พอใจหมาม้าไม่ได้อ้วน
หนูเป็นคนอ้วนดู อุ้ยรักแม่ยิ่งชีพ
เออไม่ได้อ้วนแค่อวบเฉย
ระยะสุดท้ายด้วย แต่เรื่องของรูปร่างอย่าไปบูลลี่กัน
ขนาดเป็นสามีภรรยากันก็อย่าไปทักกันเรื่องแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะอยู่ไม่เป็น ยาวเลยนะ แต่เอาจริงๆผู้หญิงก็จะประมาณนี้แหละ
เขาจะทัก ตัวแฟนคุณสามีเนี่ยเขาจะถามอยู่ประจำแหละว่า
เธอเธอว่าฉันอ้วนขึ้นไหม ตัวสามีว่าไง ต้องตอบว่า ต้องตอบว่า
ไม่อ้วน ไม่จริงหรอกไม่จริงพวกเธอโกหก
อะงั้นอ้วนก็อ้วน เอาทำไมล่ะฉันอ้วนแล้วฉันไม่อ้วน
เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นคำถามโลกแตกเหมือนกัน

จะบอกว่าเธออ้วนแล้วนะไปลดน้ำหนักเถอะ
บอกไม่ลดถ้าอยากให้อ้วนถ้าอยากได้คุณผอมไปหาเมียใหม่

ตรงนี้ใครเอาพุงทุ้ยขนาดนี้

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปเอาใจช่วยที่ญี่ปุ่นกันหน่อย
เห็นเขาบอกว่าเขาประสบเหตุครับคุณผู้ชมครับ

ญี่ปุ่นอ่วมจริงเรียกว่าอ่วมในรอบปีเลยทีเดียว
เหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ใช่ครับกลับมาช่วงนี้ไปดูข่าวสารของต่างประเทศบ้าง

ล่าสุดครับพายุใต้ฝุ่นนันมาดอร์
พัดขึ้นฝั่งที่เกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ
ทางการสั่งให้ประชาชนกว่า สี่ ล้านคน

โอ้โห จูด้ง นี่ครับ อืม

ใช่มันสูงขนาดนี้เลยฮะน่ากลัวมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ชาวเน็ตญี่ปุ่นเนี่ย

ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของคลื่นลมฮะ
ที่ซัดเข้าบริเวณเมืองท่าทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะคิวชูครับ
นี่ฮะประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย

นึกว่ากอซิล่ามาไม่ใช่นะ

และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบนเกาะคิวชู
ก็ได้สั่งให้ประชาชนกว่า สี่ ล้านคนเนี่ย

และทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตของตนเอง
จากอันตรายของพายุลูกนี้ครับ
และขณะเดียวกันครับอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง
เห็นไหมเนี่ยน้ำมันรั่วมาแบบนี้ฮะ ใช่ครับที่ประเทศญี่ปุ่น นี่ญี่ปุ่นนะเนี่ย
บริเวณนี้เป็นภายในสถานีรถไฟใต้ดินกรุงโตเกียวครับ
ซึ่งมันรั่วมาแบบนี้เลยอันตรายนะฮะนี่
แล้วบันไดเลื่อนแบบนี้มันเป็นไฟฟ้าด้วยเนาะ
นี่ฮะซึ่งถามว่าทำไมรั่วแบบนี้
คือเขาได้รับอิทธิพลมาจากพายุใต้ฝุ่นนามาดอร์นี่แหละครับ
โดยมีฝนตกหนักครับจนทำให้น้ำรั่วลงมา

แล้วก็คาดการณ์ว่าพายุนันมารอเนี่ย
จะเคลื่อนตัวมุ่งสู่กรุงโตเกียวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ

ล่าสุดครับรถไฟชิงกันเซ็น
ไปจนถึงเรือโดยสารข้ามเกาะเนี่ยต้องหยุดให้บริการแล้วนะครับ
แล้วก็เที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์
พร้อมกันนี้ก็ได้ประกาศเตือนอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นนามาดอล
ก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ครับ
และถือเป็นพายุกำลังแรงที่สุดที่ถล่มญี่ปุ่นในปีนี้ครับ

โดยเฉพาะเรื่องของพายุเนี่ยมันทำให้เกิดฝนตกหนัก
อย่างประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้
ก็โดนหนักเหมือนกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เราเล่าข่าวกันไป
อาคารสถานที่บ้านเรือนต่างก็ได้รับผลกระทบนะคะ
ต่างประเทศก็จะโดนหนักหน่อยบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น เป็นไงบ้าง

ดังนั้นเนี่ยมาดูหน่อยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนเหมือนกันนะคะ
ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย
เตือนกันวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
มาดูรายละเอียดของเรื่องนี้กันบ้างนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเป็นฉบับที่แปดนะคะ
เมื่อเวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในประเทศไทย
มีผลถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนค่ะ

ปัจจัยคือความกดอากาศสูง
ถ้าพูดแบบนี้อาจจะงงแต่ถ้าพูดว่าอากาศหนาว

อากาศหนาวอากาศเย็นมันปกคลุมจีนอยู่
มันก็ไล่อากาศร้อนไล่ความชื้นไล่กลุ่มฝนลงมา

ก็คือบริเวณประเทศลาวตอนบนเวียดนามตอนบน
แล้วก็จะส่งผลถึงภาคอีสานภาคเหนือด้วย

ก็ยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง
ก็คือลมทะเลจากภาคใต้ฝั่งอันดามันนั่นแหละ พัดเอาความชื้นมาปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย ครับ
ก็เลยทำให้ทั่วประเทศนั้นมีฝนตกหนักถึงหนัก มากคือกระจายทั่วทุกภูมิภาค อืม
แต่ก็อาจจะหนักสลับเบาในบางพื้นที่นะคะ ดังนั้นก็ต้องเตือนประชาชนพ่อแม่พี่น้องล่ะค่ะ ครับ
เตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงหรือว่าฝนตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
นั่นหมายความว่าสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้ เอา อีกแล้ว ค่ะ ก็
ชุ่มฉ่ำกันไปนะฮะแล้วก็จะมาช่วงเย็นๆค่ำๆกันซะด้วย
ทำใจไว้รอเลยนะคะแล้วก็วางแผนการเดินทางการใช้ชีวิตด้วยเนาะ
ใครที่ซื้อเรือเตรียมไว้ก็เอามาใช้นะครับ
ตอนนี้ไปซื้อรองเท้าบูธก่อนแล้วกันนะ คุณผู้ชมครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยขับรถบางครั้งบางคราไม่ใช่แค่ระวังด้านหน้าอย่างเดียวแล้วนะ
ข้างหลัง ข้างหลังก็ต้องระวังแต่ให้ระวังอะไรเขาบอกว่าให้ระวังเจ้าตัวนี้
เรื่องราวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
คุณชนะดิฉันเห็นข้อความคุณผู้ชมส่งมาถูกอกถูกใจมากเลย
บอกว่าอยากจะให้คู่กัดสะบัดข่าวเพิ่มข่าวอะไรมายังส่งกันเข้ามาได้นะคะ
ได้ครับเรารออยู่นะจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีนะคุณผู้ชมนะทำให้ถูกกติกานะครับ

มาดูเรื่องของลิงกันหน่อยถ้าพูดถึงลิงก็ต้องลบบุรี

เขาบอกว่าบางทีขับรถไปแถวนั้นดูหน้าอย่างเดียวไม่พอนะดูหลังด้วยครับ

ไป เฮ้ยมัน

ดิ เนี่ยโอ้ยยาไอ้ไอ้ไอ้

ลิงอะมันจะเอาเขียงเขาไป

ดูสิครับลิงที่นี่สนจริงครับ

จังหวัดลบบุรีเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ผมจะบอกให้นะไอ้ตรงนั้นน่ะถ้ารถติดไฟแดง
ยิ่งถ้าคุณขับรถกระบะแล้วบรรทุกสิ่งของมาด้านหลังด้วยแล้วก็
คุณเอ้ย จริง เสร็จแน่
จริงมันกระโดดมาเลยครับเพราะว่ามันชิน
มันชินกับการที่แบบว่าเหมือนมีคนเนี่ยขนพวกผักผลไม้มา
แล้วมันจะโดดมาด้านหลังไอ้ตรงกระบะที่ขนของนั่นแหละ
แล้วมันก็จะลักเล็กขโมยน้อย โอ้ยอัดเข้าปากเต็มเลยแหละตามพฤติกรรมของมัน บางทีขโมยแต่ไม้แต่มือเลยนะคะ
บอกเลยแอดไลน์มาไทยรัฐทีวีครับนี่แล้วก็ตอบคำถามว่าคุณอยากเห็นความพิเศษอะไร
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวครับแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาแค่นี้ครับง่ายๆเลยเดี๋ยวเราประกาศผลวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะข้อความไหนโดนใจนะท่านจะมีสิทธิ์ได้รับอย่างแน่นอนนะคะส่งเข้ามาได้เลยค่ะ

ภาพน่ารักนะคะวันนี้เป็นภาพแมวห้ามหมาเออจะห้ามแบบไหนรอดูกันด้วยค่ะ

ชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดี
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ